ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้นะคะเขาระบุว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาแชร์เพราะเขาอยากจะแฉในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาบอกว่าตำรวจมาอุ้มเมียเขากับลูกเขาเมียเขาเป็นชาวต่างด้าวนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอะไรต่าง
โดยขอเงินเพื่อแลกกับการปล่อยตัวห้าแสนบาท
คนที่เอาเรื่องนี้มาแชร์ชื่อว่าคุณฐานพลสวคนเป็นเจ้าของร้านอาหารในพื้นที่อำเภอสันทรายเชียงใหม่ค่ะ
เอาเรื่องนี้มาโพสต์ระบายความคับแค้นใจเขาบอกว่าพันรยาชื่อว่านางพิมชนกปฐุม
อายุยี่สิบสองปีกับลูกชายอายุหนึ่งขวบกับอีกสิบเอ็ดเดือน
พร้อมคนอื่นอีกสามคนรวมเป็นห้าคนถูกตำรวจโรงพักแห่งหนึ่งในพื้นที่แม่อายค่ะ
สกัดจับขณะที่ทั้งหมดกลับจากงานแต่งงานที่หมู่บ้านโป่งงาย
ระหว่างทางมีตำรวจหลายนายเลยมาดักรถไว้แล้วก็ขอตรวจสอบในรถตรวจปัสสาวะ
ตรวจบัตรประจำตัวประชาชน แต่ตำรวจไม่พบว่าใครเสพยาเสพติด
แต่ทีนี้เรื่องมันมาติดตรงที่พันรยาของเขาที่ชื่อว่าพิมชนก
ไม่ได้พกบัตรประจำตัวไปด้วยและเป็นชาวต่างด้าวด้วย
ก็เลยถูกนำตัวขึ้นรถตำรวจไปพร้อมกับลูกชาย
และคนอื่นอีกสามคนที่เดินทางมาด้วยกันไปเจรจาตำรวจบอกแบบนี้
แต่สถานที่เจรจามันไม่ใช่สถานีตำรวจค่ะ
พาไปเจรจาในป่าแล้วป่ามันอยู่บนดอย
และหลังจากนั้นสรุปแจ้งข้อกล่าวหานำพาคนต่างด้าวเข้าเมืองให้ที่ซุกซ่อน
เรียกเงินครั้งแรกหนึ่งแสนบาทคุยไปคุยมานึกว่าจะลดเพิ่มค่ะ
เพิ่มเป็นห้าแสนและระหว่างนั้นเนี่ยนะคะ
มีผู้ใหญ่บ้านหญิงเข้ามาช่วยเหลือวิธีการช่วยเหลือก็คือหาเงินช่วยส่วนหนึ่ง
รวมแล้วเขาบอกวันนั้นคุณฐานพล ยืมหยิบยืมจากคนนู้นคนนี้
เงินในบัญชีของตัวเองสรุปได้สามแสนบาทก็เลยบอกตำรวจผมมีแค่นี้
ตำรวจก็เอาแค่นี้ค่ะสามแสนบาทแล้วก็แลกกับการปล่อยตัวฟังเสียงหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุผู้เสียหายเขาก็เดินทางไป
ร้องเรียนแล้วที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
แล้วก็มีคนในพื้นที่เดินทางหลังจากทราบเรื่องเข้ามา
ไกลเกลี่ยบอกขอเป็นตัวแทน
นอกจากนี้นะคะก็มีบางคนที่ถูกหยิบยืมเงินไป
ก็บอกว่าผมเนี่ยมาขอเงินคืน
และฝั่งตำรวจเองก็ขอขอให้คนที่โพสต์ไปถอนเรื่องการร้องเรียนทั้งหมด
ตอนที่ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์ผู้เสียหายอยู่เนี่ยนะคะ
จู่มีผู้ใหญ่ในพื้นที่โทรมาด้วย
ขอเป็นตัวแทนเจรจาไม่ให้เรื่องบานปลาย
เรื่องนี้ตำรวจค่ะพลตำรวจตรีพิเชษเจียรนันตสิน

ใหม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบหาข้อเท็จจริงให้
หากพบการกระทำความผิดของลูกน้องจริงตำรวจในพื้นที่จริง
จะมีการดำเนินการตามวินัยและดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
ยืนยันค่ะให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายตรวจสอบให้หน่อยนะคะ
ว่าคนที่ทำเป็นตำรวจจริงหรือเปล่านะคะ